เวลาที่ฝนตกมาเนี่ยแน่นอนนอกจากชาวนาจะเดือดร้อนแล้ว
ใครที่ปลูกผักเอาไว้บางทีน้ำมันท่วมที่ปลูกผักหมดเลยนะ
ผักเน่าแล้วมันจะทำให้ผักแพง
ใช่นี่ยิ่งช่วงนี้ใกล้จะกินเจแล้วคุณผู้ชม
อีกสี่วันจะถึงเทศกาลกินเจแล้ว
พาไปสำรวจหน่อยดีไหมคะ พาไปเข้าตลาดค่ะ
ดูซิว่าตามแผงผักเนี่ยราคาผักมันพุ่งปรี๊ดสูงขึ้นไปขนาดไหน
นี่เราไปที่ตลาดขายส่งผักตลาดศูนย์การค้าอยู่ที่กำแพงเพชรนะคะ
โอ้โห นี่เห็นขนกันเป็นถุงใหญ่แบบนี้
พ่อค้าแม่ค้าคนกลางเขาเอาผักมาจากแหล่งปลูกผัก
หลายจังหวัดละค่ะเอามาขายส่งบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากเลยนะคะ
ไปคุยกับแม่ค้าขายส่งผักรายใหญ่ของตลาดที่เนี่ย
เขาบอกว่าโอ้ช่วงนี้นะผักแพงผักขึ้นราคาแทบทุกอย่างเลย
แล้วเดี๋ยวอีกสี่วันถึงเทศกาลกินเจใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะแพงขึ้นไปอีกเอาง่ายนะคุณผู้ชมขึ้นช่ายขึ้นช่ายปกติอะค่ะ
โอ้อย่างนั้นผมทำยำก็ใส่สักสองก้านสองใบพอ

ส่วนผักกาดขาวกะหล่ำปลี
ปกติโลละสิบสองใช่ไหมตอนนี้ก็ขึ้นเป็นโลละสิบห้า

อย่างแตงกวาเนี่ยโลละสิบก็ขึ้นเป็นโลละสิบ
ขายปลีกโลละสามสิบหัวใช้เท้าโลละยี่สิบ
ขายปลีกเนี่ยโลละสามห้าโลละสี่สิบ
อย่างที่บอกไงว่าที่ผักมันแพงช่วงนี้เพราะอะไร
ฝนตกในพื้นที่ที่เขามีการเพาะปลูกผักเนี่ย
ผักมันก็จะเน่ามันก็จะเสียค่ะมันก็ไม่โตแหละ
แล้วยิ่งบางพื้นที่นะคะคุณผู้ชมน้ำท่วมปลูกไม่ได้

ราคาน้ำมันค่าขนส่งอีก
ทั้งหมดมันเป็นต้นทุนหมดแหละคุณผู้ชม

พี่น้องวันนี้ถ้าเกิดว่าเดินสำรวจตลาด
เช้านี้เป็นยังไงราคาผักมันเพิ่มสูงขึ้น
อยู่ในพื้นที่ไหนบอกกันเข้ามาหน่อยนะคะ